หลายท่านได้ไหว้เทพเจ้า

หลายท่านไปดูเทศกาลเฉลิมฉลอง
พาคุณผู้ชมไปที่สามเหลี่ยมทองคำที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อย

คุณผู้ชมไปดูกันเลยนะฮะที่เชียงรายนะครับ
สถานที่แห่งนี้นะฮะเขามีการจุดพลุ
ดูคุณ โอ้โห คนที่ฝั่งไทยเนี่ย
มองเห็นไปถึงฝั่งเมืองต้นพึ่ง

ซึ่งตรงข้ามกับสามเหลี่ยมทองคำบ้านเรา
ที่บ้านศพรวกตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะฮะ
ตรงนี้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำนั่นเองนะครับ

เพื่อเข้าสู่วันปีใหม่ของจีนหรือว่าตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่นะฮะ
เริ่มจุดพลุกันตั้งแต่กี่โมงรู้ไหมคุณ
สองทุ่มจุดติดต่อกันหลายชั่วโมงนะฮะสว่างสวัย
ไปทั่วคุ้งน้ำเลยคุณบอกว่าบริเวณแม่น้ำโขงสวยงาม
เสียงพลุดังถึงตัวเมืองเชียงแสน
นักท่องเที่ยวต่างแห่มาจับจองที่นั่งริมฝั่งแม่น้ำโขง
เพื่อดูพลุและความยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับ
โดยที่ฝั่งไทยนะคุณตรงสวนดอกไม้ละมุนละมัยสามเหลี่ยมทองคำ
ริมถนนสายเชียงแสนสำเหลี่ยมทองคำเนี่ย
เปิดให้นักท่องเที่ยวมาจับจองที่นั่งตรงนี้คุณ
นี่นั่งรับประทานอาหารดูพลุฝั่งเขตเศรษฐกิจ

นี่เขาบอกว่าแล้วก็หลายคนนะคุณนะ
เมื่อคืนนี้ห้าทุ่มตามเลิกงามยามดี
ก็ตั้งโต๊ะบูชาไหว้เทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะกันอย่างคึกคักนะครับ
อากาศที่เชียงรายค่อนข้างจะหนาวเย็นนะคุณนะ
อุณหภูมิประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ชาวจีนก็มีความเชื่อว่าพอเข้าสู่วันตรุษจีน
การไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะหรือว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ตั้งโต๊ะบูชาแบบนี้เป็นประเพณีที่สำคัญ

ปีใหม่จะมีแต่เรื่องดีเรื่องมงคล
เรื่องเงินทองความมั่งคั่งความร่ำรวยและความสุข
เมื่อคืนผมก็ตั้งโต๊ะไหว้เทพเจ้าเหมือนกันนะฮะ
ขอพรต่อเทพเจ้านะฮะ